คงเห็นข่าวไปแล้วแต่มันมีประเด็นให้ถกกันต่อ
กรณีรถกระบะพุ่งชนรถหรูลัมโบกินี่พุ่งชนท้าย
แล้วรถลัมโบกินี่เนี่ยโอ้โหก็พังเสียหาย
เจ้าของรถบอกว่าไม่ติดใจเอาความอะไรเพราะว่าทางรถกระบะเขาก็ขอโทษแล้ว
เขาก็รับผิดก็ไม่ติดใจอะไรแล้วก็รถมีประกันชั้นหนึ่งด้วย
นี่เป็นคลิปที่เพิ่งเปิดเผยล่าสุดใช่ไหม
แต่ปรากฏว่ามันมีคลิปภาพนี้นะคะ
ที่เห็นว่ารถลัมโบกินี่มาเร็ว แล้วก็เปลี่ยนเลนเป็นเส้นทึบเห็นไหมคะ อ่า
เปลี่ยนเลนช่วงที่เป็นเส้นทึบแล้วก็เบรกค่อนข้างจะกระทันหัน
จนทำให้กระบะที่ลูกศรสีแดงอะนะคะ
ก็นู่นไปอยู่เลนซ้ายสุดเลยคำถามคือถ้าดูคลิปนี้แล้ว
คุณผู้ชมว่ายังไงเดี๋ยวดูอีกรอบนึงไหมคะ
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยเพราะคนที่เห็นคลิปนี้
เขาถามว่าเห็นคลิปนี้แล้วเริ่มเริ่มเอ๊ะค่ะ
เอ๊ะว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกกันแน่
อันนี้ลัมโบมา เขาบอกว่าลัมโบมาเร็วขับมาเร็ว นี่นะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงจังหวะที่เปลี่ยนเลนตรงนั้นมันเป็นเส้นทึบด้วย
ทึบแล้วนะฮะ พอเปลี่ยนเลนปุ๊บ นี่นี่เปลี่ยนเลน
แล้วเบรกกระทันหัน แล้วกระบะเขาเบรกไม่ทันไปชนท้าย
คุณผู้ชมมองยังไงคะ ห้ามเปลี่ยนเลนใช่ค่ะ ปกติเส้นทึบเขาห้ามแซง
ใช่ค่ะคุณผู้ชมมองยังไงคะเอาล่าสุด
ไฮโซอินกษิดิศเกษมสรรดุลยจินดาโพสต์ข้อความเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าอุบัติเหตุหนักจนรถไม่สามารถเคลื่อนที่จากที่เกิดเหตุได้
นอกจากใช้รถยก เหตุมูลค่าสูงแบบนี้
คงไม่สามารถรับผิดแทนกันได้หรอกครับ คนเห็นเหตุการณ์เต็มถนน
ประกันภัยยังไงก็ต้องขอตำรวจดูกล้องวงจรปิด
สอบพยานแวดล้อมถึงจะเปิดเคลมให้ได้
ซึ่งกรณีนี้คู่กรณีน้อมรับทั้งหมด
จึงไม่มีประเด็นให้เรื่องต้องบานปลายอะไรก็ต้องขอชื่นชมเขาอีกที
คู่กรณีก็หมายถึงรถกระบะครับการไม่ติดใจที่พูดไว้ตั้งแต่ต้น
เจ้าของรถลัมโบกินี่บอกว่าการไม่ติดใจคือ อ่า
รถราคาสามสิบเอ็ดล้านเพิ่งออกมาต้นปี
ยังไม่ทันได้ใช้งานเท่าไหร่ประวัติเสียไปตลอดกาลแล้ว
มูลค่ารถก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วถ้าวันหนึ่งจะขาย
ก็คงไม่ง่าย ถ้าจะขายก็ต้องขายในราคาที่ต่ำกว่ารถรุ่นเดียวกันในตลาด
ส่วนค่าซ่อมก็ว่ากันไปตามระบบประกันภัย
ครับคู่กรณีทั้งสองฝั่งเข้าใจกันอย่าทะเลาะกันแทนเจ้าตัวเลยครับ
นี่นะคะเพราะว่าในโลกโซเชียลก็ถกกันเยอะไง
ก็พูดถึงกันเยอะนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ย
คนก็แสดงความชื่นชมเยอะใช่ไหมฮะ โอ้โหเจ้าของรถหรูนี่ ใช่ค่ะบอกว่า
ถือว่าใจดีมากบอกว่าไม่ติดใจเอาความเลยอืม
แต่ก็มีนักกฎหมายออกมาบอกว่าเอาละเจ้าของรถเนี่ยจะเคสไหนก็แล้วแต่
เขาไม่ติดใจเอาความเนี่ยแต่ระบบประกันเขาก็ต้องไปหาคนผิด
ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะบอกว่าเอ๊ะแต่ถ้าดูดี
รถกระบะเองก็เปลี่ยนเลนในช่วงที่เป็นเส้นทึบเหมือนกันนี่นะ
ช่วงจังหวะกำลังจะไปชนท้ายอะค่ะ คือวันนี้ถ้ายังไม่มีกล้อง
กล้องที่เขาบันทึกตรงนี้ไว้เนี่ยนะงานเข้ารถกระบะล่ะใช่
คือเอาละเจ้าของรถอาจจะบอกว่าผมไม่ติดใจเอาความหรอกในส่วนของผมเนี่ย
แต่ว่าในส่วนของประกันเนี่ยเขาก็ต้องว่าไปตามระบบนะ
คือก็ถ้าประกันชั้นหนึ่งแล้วรถกระบะผิดเนี่ยประกันชั้นหนึ่งเขาซ่อมรถลัมโบกินี่ให้
แต่ค่าซ่อมค่าเสียหายก็ต้องไปไล่เบี้ยเอากับรถกระบะที่มาชนเพราะรถกระบะผิด
แล้วรถกระบะไม่มีประกันด้วย โอ้โหแล้วน่าจะหลักล้านแล้วมั้งเนี่ย ใช่
ซ่อมเนี่ยใช่ไหม เพราะว่าเขารถหรูอะแต่ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่า ใช่
แน่คือมันเส้นทึบอะใช่ไหม เออ ถามคนรู้กฎหมายดีกว่า
ทนายความชื่อดังธนารัชพลศิริสาครโพสต์เรื่องนี้นะคะ
บอกว่าไม่เอาผิดคนชนแต่ไปเบิกประกันก็ถือว่าเป็นการเอาผิดทางอ้อมอยู่ดี
เพราะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราแปดร้อยแปดสิบมีหลักว่า
ถ้าประกันจ่ายเงินค่าซ่อมไปเท่าไหร่ ประกันก็มีสิทธิ์ไปเรียกเงินจากคนชนเท่านั้น
ครับคนที่ขับมาชนก็ไม่ได้พ้นความรับผิดนอกเสียจากว่าเจ้าของรถหรูจะจ่ายเงินให้ประกันในส่วนนั้นด้วย
ก็เหมือนที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยแปดสิบ เนี่ยค่ะ ครับ
คือถ้าความวินาศภัยนั้นได้เกิดขึ้นเพราะการกระทำของบุคคลภายนอก
ผู้รับประกันภัยได้ใช้ค่าสินใหม่ทดแทนไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ ผู้รับประกันภัยย่อมเข้ารับช่วงสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัย
และของผู้รับประโยชน์ซึ่งมีต่อบุคคลภายนอกเพียงนั้น นี่ไงคะ ครับ
นี่ตรงนี้เห็นไหมนี่นี่ตรงเนี้ยปึ๊กเข้าไปเนี่ย
คือเราก็ไม่รู้ว่าในแง่ของกฎหมายพอเกิดกรณีรถชนอย่างนี้เนี่ยเขาจะไปมีรายละเอียดปลีกย่อยยังไงหรือเปล่า
ใช่ไหมแต่ถ้าเราดูอย่างนี้ที่แน่ในความรู้สึกของเราก็คือเส้นทึบมันแซงไม่ได้
มันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้อืมแต่ในแง่ของกฎหมายที่เขาบอกว่าอ่า
ยังไงคันชนท้ายก็ก็ผิด แต่เขาจะไปดูรายละเอียดก่อนหน้าหรือเปล่าว่าเรื่องของเส้นจราจรหรือว่า
คันหน้าเบรกกระทันหันเพราะว่ามันมีคันหน้าเขาเบรกแล้วคันหลังเบรกไม่ทันอะไรประมาณอย่างนี้อีกหรือเปล่า
คือจริงแล้วถ้าเกิดมีประกันชั้นหนึ่งอย่างในส่วนของลัมโบกินี่เนี่ยค่ะ
ก็เชื่อว่าประกันชั้นหนึ่งก็ต้องพยายามไปหาหลักฐานทั้งหมด
ภาพจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นหรือว่าภาพจากกล้องหน้ารถในลักษณะแบบเนี้ย
เพื่อให้สิ้นสงสัยว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกกันแน่
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายมันเป็นมูลค่าที่สูงมาก

อย่างน้อยก็มีหลักฐานตรงนี้มาให้เห็นกันนั่นแหละ

ตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงก็เป็นลักษณะแบบนี้